ประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาติที่สถานีรถไฟหัวลำโพงติดตามบรรยากาศการเคลื่อนพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศอย่างใกล้ชิด
โดยบรรยากาศที่นี่เป็นไปอย่างโศกเศร้า ประชาชนบางส่วนถึงกับหลั่งน้ำตาขณะเห็นภาพขบวน
ทุกสายตาที่จับจ้องไปยังจอถ่ายทอดสดพระราชพิธีเคลื่อนพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความโศกเศร้า
หลายคนถึงกับเปล่งเสียงสรรเสริญพระบารมี ในขณะที่ขบวนพระบรมศพ มุ่งหน้าสู่พระที่นั่งพิมานรัตยาในพระบรมมหาราชวัง
ก็นอนไม่หลับ ทั้งคืนเลย จนวันนี้ก็ ก็ยัง ยังงงเบลอ คือขอให้มันเป็นฝันร้ายคือบางคนอาจจะคิดว่าห่างไกล

เป็นค่ารองบาททุกอย่างเลย

ถ้าเราตายแทนได้อยากตายแทน

ทำให้นายวุฒิชาติ กัลยาณมิตร
ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทย
ตัดสินใจเสริมโบกี้และขบวนเที่ยวพิเศษ
ตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ สิบสี่ ตุลาคม
เพื่อรองรับประชาชนจากต่างจังหวัด
ที่จะเข้ามาถวายสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
การรถไฟเนี่ยมีขีดความสามารถอยู่ที่วันละประมาณ แปดหม

จากการเสริมตู้แล้วก็เพิ่มจัดกระบวนพิเศษเนี่ยนะครับ
ก็สามารถรองรับผู้โดยสารเพิ่มขึ้นอีกได้ประมาณ สองหมื่น
หมื่น เศษ เพราะฉะนั้นต่อวันเนี่ยนะครับในช่วงนี้เราสามารถรองรับผู้โดยสารได้ประมาณแสนคน
การรถไฟแห่งประเทศไทยคาดว่าจำนวนผู้โดยสารจะเริ่มหนาแน่น
ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
โดยรฟท.จะประเมินสถานการณ์อีกครั้งว่าจะปรับเพิ่มขบวนหรือไม่ในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม
แม้จะมีการเพิ่มขบวนเที่ยวพิเศษเพื่อรองรับการเดินทางของประชาชนอย่างใกล้ชิด
แต่การรถไฟแห่งประเทศไทยก็แนะนำให้ประชาชนวางแผนการเดินทางล่วงหน้า
รวมถึงติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดค่ะ ธิตาภาสิริพิพัฒน์ข่าว